ทีนี้มาดูประเด็นที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่อยู่ในคลิป
ตำหนินะคะว่าทำไมเห็นเหตุการณ์ที่เขาทำร้ายร่างกายกันรุนแรงขนาดนี้

ก็ตั้งแต่รอปภแต่รอปภเขาไปพบตำรวจแล้ว
เขาไปชี้แจงแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณภาคภูมิเล่าไป
แต่มันก็ยังมีกรณีมันมีผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่อยู่ในอาคารนะคะ

ที่ไม่ยอมออกไปช่วยทั้งที่เห็นเหตุการณ์อยู่แบบนี้ว่าเขายื้อยุดเขาเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็มีประเด็นเรื่องของ
น้องผู้หญิงชุดดำที่ให้แฟนผู้ชาย
เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป ก็ถูกตำหนิเหมือนกันว่าทำไมทำไมไม่ให้แฟนผู้ชายที่แบบโอ้ยเป็นผู้ชาย ตัวใหญ่เนี่ยนะไปห้ามไปปรามไปให้เขาหยุด ทำไมให้แค่มาถ่ายคลิปแบบนี้ทำไมไม่ไปช่วย เนี่ยค่ะครับอืมครับ อืม

ผู้ชายเสื้อน้ำเงินที่เดินเข้าไปเนี่ย

เขาก็อ้างว่าแบบก็เห็นทั้งสองคนหยุดนิ่งแล้ว

เป็นช่วงที่แบบช่วงที่มันนิ่งอยู่เขาก็เดินเข้าตึกไป

ที่เข้าไปช่วยแล้วก็ให้แฟนผู้ชาย

เขาเป็นคนไปช่วยน้องเอง

คนเสื้อดำหลังกระจก

เช็ดเลือดให้น้องฟาง
เขาออกมาจากอาคารไม่ได้

เวลาแตะมันจะเสียงดังติ๊ก ใช่แล้วตัวเธอเอง
ตัวผู้หญิงชุดดำเนี่ยเขาก็บอกว่า

ไม่รู้จริงไม่อยู่ในเหตุการณ์
อย่าด่าใครว่าแรงน้ำใจ

แฟนนุ่มใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้

ว่ามันจะเป็นการไปละเมิดสิทธิ์เขา

เธอรู้ว่าแฟนเธอเนี่ยใจร้อน

แฟนผู้ชายตะโกนในตอนถ่ายคลิป

ถ้าตัวผู้ชายไปทำร้ายร่างกายธอม
มันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยมันจะกลาย
เป็นอีกคดีหนึ่งเลยว่าผู้ชายไปทำร้ายผู้หญิง

น่าจะดีกว่าเธอบอกว่าจะช่วยใคร

ไม่อย่างนั้นเธอบอกว่าเรื่องใหญ่น่า
การงานอะไรของแฟนนี่ทีนี้ยุ่งวุ่นวายเลย

ใช่ค่ะน้องฟางเองก็บอก ผู้หญิงเสื้อดำเลยนะ

เพราะว่าถ้าไม่ได้ผู้หญิงชุดดำคนนี้เนี่ย

เธอก็เลยโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะว่า

เธอก็เลยชี้แจงทีนี้มาดูกรณี

ในตัวตึกนะคะหลังกระจกอะค่ะ

นี่มีชุดส้มคนนึงนะคะ
ผู้ชายเสื้อส้มเขาโพสต์
ชี้แจงในเฟซบุ๊กเหมือนกันนะคะ

มันเสียก่อนหน้านี้มาหลายวันแล้ว

ก็คือผู้ชายเสื้อน้ำเงินอีกคนนึงค่ะ

ก็เลยเปิดประตูตึกได้

คืนนั้นที่เขาขอความช่วยเหลือ

คนนี้ธอมคนนี้เจ็บแน่นอน

เหตุผลมันมีอยู่

แต่มีเสื้อน้ำเงินคนนี้เปิดเข้าไป

แต่ทางตำรวจก็บอกว่ายังไงก็ตาม
เดี๋ยวอาจจะต้องเรียกเรียกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
มาให้ปากคำด้วยนะคะ ใช่ครับ

ใจความสำคัญของเรื่องก็คือ

คุณจะเป็นแฟนเป็นสามีภรรยา

คุณก็ทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ไม่ได้

การชี้แจงของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่าย ที่มีคำถามกันว่าทำ
ไม่ช่วยทำไมไม่ช่วย เขาก็ชี้แจงอย่างนี้แล้วนะครับ นะคะเขาก็ชี้แจงออกมาแล้ว